สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์นะครับ
ช่วงนี้สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับยังไงก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพกันด้วย
งั้นเสียงจะเป็นแบบนี้นะครับเป็นโรคที่ตอนนี้หลายคนเป็นกันเยอะมากนะครับ
ทั้งที่ขณะนี้เองเนี่ยนะครับมีหลายปรากฏการณ์เกิดขึ้นกับเมืองไทยของเรา
หนึ่งอย่างที่เกิดขึ้นในวันนี้ก็คือหลายจุดนะครับโดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
ตอนล่างภาคตะวันออกรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคกลาง
มีฝนตกลงมาหลังจากนี้เป็นอย่างไรมาตรวจสอบกันหน่อยนะครับ
คุณผู้ชมครับ ปัจจัยสำคัญเนี่ยนะครับที่ทำให้เกิดฝนในวันนี้เกิดจากการที่
ตอนนี้เนี่ยนะครับมีลักษณะของสภาพอากาศสองอย่างครับเข้ามามีบทบาทกับเมืองไทยของเรา
นี่คือภาพถ่ายดาวเทียมนะครับแสดงกลุ่มก้อนเมฆวันนี้ที่ผ่านมาจะพบว่า
ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างเนี่ยนะครับฝนค่อนข้างมีการก่อตัวหนาแน่นเลยทีเดียว
ส่วนบริเวณทางตอนบนเมฆค่อนข้างบางตานะครับจากการตรวจสอบเนี่ยนะครับต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่า
ปัจจัยหลักเป็นเรื่องของมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ
หรือว่าลมที่มาจากบริเวณทางตอนบนก่อนหน้านี้หอบเอาลมหนาวมาปกกลุ่มในเมืองไทยของเรานะครับ
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยนะครับเอาความชื้นเข้ามาปกกลุ่มในบริเวณปีกตะวันออกของประเทศนะครับ
แบบนี้ก็จะทำให้พื้นที่ภาคใต้ยังคงมีฝนตกต่อเนื่องแล้วก็คลื่นลมแรงนะครับ
ส่วนในบริเวณพื้นที่ตอนบนครับก็มีหนึ่งคลื่นที่ทำให้เกิดฝนเช่นเดียวกันนะครับ
ก็คือคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกเป็นกระแสลมในระดับสูงนะครับ
แบบนี้ก็จะทำให้บริเวณดังกล่าวมีโอกาสเกิดฝนฟ้าขนองนะครับ
รวมไปถึงมีลักษณะของอากาศเย็นเกิดขึ้นหลังจากฝนหยุดตก
เรามาดูภาพรวมกันหน่อยนะครับว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปสถานการณ์ฟ้าฝนจะเป็นอย่างไรนะครับ
คาดการณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยาครับ
ซึ่งจากการคาดการณ์เนี่ยนะครับก็พบว่าในวันพรุ่งนี้นะครับ
คุณผู้ชมสังเกตสีน้ำเงินดีนะฮะ
จะพบว่ามีการเคลื่อนตัวครับจากบริเวณทะเลเข้าสู่บริเวณพื้นที่ที่เป็นทวีปนะครับ
ก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ภาคกลางตอนล่างรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก
พรุ่งนี้ใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้งครับก็คงต้องตรวจสอบสภาพอากาศ
รวมไปถึงดูสถานการณ์ฝนให้ดีด้วยนะครับ
นี่คือทั้งหมดของจับตาเตือนภัยครับ
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ